ปฐุมธานีค่ะมีหญิงสาววัยสิบแปดคนนึง
บอกคุณแม่ว่าปวดท้องมากเลยก็เลยไปเข้าห้องน้ำ
ปรากฏว่าไปเข้าห้องน้ำคลอดลูกค่ะ
แล้วงงมากเพราะว่าตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอตั้งท้องนะคะ
ส่วนสามีเธอลูกเขยของคุณแม่ก็ไปทำงานอยู่
ก็เคราะห์ดีนะคะโทรแจ้งกู้ชีพมาช่วยทำคลอด
ช่วยทั้งแม่และเด็กได้อย่างปลอดภัยค่ะ
นี่เป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพเทศบาลเมืองท่าโขลง

ช่วยทำคลอดทารกเพศหญิงร่างกายสมบูรณ์นะคะ
ให้กับคุณแม่วัยสิบแปดปีบนพื้นหน้าห้องน้ำที่หอพักเพิ่มสุข
ซอยเทพกุญชรสามสามหนึ่งที่ตำบลคลองหนึ่งค่ะ
จากนั้นชุดกู้ชีพโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็มาช่วยเหลือแม่และเด็กเอาไว้อย่างปลอดภัย
นางรัฐดาท่านมุกแม่ของ คุณแม่ยังสาวคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าลูกสาวบอกว่าปวดท้องก็เลยลุกไปเข้าห้องน้ำ
แต่ลุกไปเข้าห้องน้ำแล้วกลายเป็นว่าคลอดลูกค่ะ
คลอดลูกออกมาไม่รู้ตัวแล้วไม่ได้ฝากคันไว้ด้วยเพราะว่าไม่รู้ว่าท้อง
ซึ่งขณะเกิดเหตุลูกเขยออกไปทำงาน
คุณแม่ก็เลยรีบโทรประสานหน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองท่าโขลง
ให้มาช่วยเหลือได้ทันพอดีเลยค่ะ